คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องที่เกี่ยวข้องกับหวยสามสิบล้าน
ลอตเตอรี่๓๐ล้านกาญจนบุรีกันหน่อย

คราวนี้มาดูเรื่องเกี่ยวกับอดีตผู้การจังหวัด
ผู้การสุทธิใช่ค่ะความคืบหน้าในเรื่องนี้
พาดหัวหน้าหนึ่งนะคะเป็นพาดหัวกรอบเล็กลงมาหน่อย
ปปชคืนตำรวจคดีหวยสามสิบล้านให้เอากลับไปทำต่อเอง
เรื่องนี้ค่ะปปชก็มีมตินะคะ
ที่จะส่งคืนคดีของการสอบอดีตผู้การ
บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดกาญจนบุรี

เอาไปสอบต่อเพราะว่าเห็นว่ามีการรวบรวมพยานหลักฐาน

เลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปรับรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปช.

บอกว่าที่ประชุมคณะกรรมการปปช.
พิจารณากรณีกองบังคับการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบ

ส่งสำนวนคดีที่กล่าวหาพลตำรวจตรีสุทธิพวงพิกุล
อดีตผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดกาญจนบุรี
ในกรณีที่ปฏิบัติหน้าที่หรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบ
ในการแก้ไขเปลี่ยนแปลงคำให้การในสำนวนคดีลอตเตอรี่ สามสิบ ล้าน
ตามที่คณะทำงานแสวงหาข้อเท็จจริง
สรุปรายงานต่อที่ประชุมคณะกรรมการปปชให้พิจารณา

เห็นว่าเป็นเรื่องกล่าวหาเจ้าหน้าที่ของรัฐว่าทุจริต
อยู่ในอำนาจหน้าที่ของปปช.

มีการรวบรวมพยานหลักฐานเกี่ยวกับคดีนี้มาเป็นจำนวนมากแล้ว
อาศัยมาตรา แปดสิบเก้าทับสอง แห่งพรบประกอบรัฐธรรมนูญ
ว่าด้วยการป้องกันและปราบรามการทุจริตปี สี่สอง
ก็เลยมีมติส่งเรื่องให้พนักงานสอบสวน
ดำเนินการตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาต่อไป
จำได้ไหมครับเรื่องนี้กรณีที่ศาลบอกว่า
คดีของผู้การสุทธิ
กับคดีของครูปรีชาและเจ๊บ้าบินที่แจ้งความเท็จเนี่ยนะครับ

เท่ากับว่าครูปรีชาและเจ๊บ้าบินแจ้งความอันเป็นเท็จแก่เจ้าพนักงาน
และเจ้าพนักงานเป็นผู้มีอำนาจในการสืบสวนคดีอาญา
แต่เจ้าพนักงานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่

งั้นสองเรื่องระหว่างเรื่องของผู้การจังหวัด

ดังนั้นต้องมีการส่งเรื่องไปให้ปปช.
เราก็นึกว่าปปชจะเป็นผู้ตัดสินถูกต้องไหมฮะ
แต่พอมาถึงวันนี้ปปชบอกอ้าวเรื่องนี้เนี่ย
ต้องส่งกลับไปให้ทางกองปราบทำงาน
เพราะว่าทางตำรวจทำสำนวนสืบสวนสอบสวนมาเยอะแล้ว
ดังนั้นตำรวจจะเป็นผู้ทำงานต่อ
หลายคนก็อาจจะมองว่าเรื่องมันก็จะช้าไปอีกหรือเปล่า
แต่ทีนี้แหละครับก็ปปชมีมติแล้ว

ค่ะแล้วก็เมื่อวานนี้ช่วงเกือบเที่ยง
บอกว่าขั้นตอนต่อไปก็คือปปสามารถส่งสำนวนคดี
ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบของพลตำรวจตรีสุทธิ
แล้วก็ผู้สนับสนุนการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
ครูปรีชาและนางรัตนาพรให้กับอายการ
เพื่อฟ้องคดีที่สารอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางได้เลย

แล้วก็รอลุ้นคดีแจ้งความเท็จให้การเท็จ
แกล้งให้ผู้อื่นรับโทษทางอาญาที่กองปราบ

แล้วอายการจะมีมติส่งให้ปปชพิจารณาก่อน
ว่าจะส่งคืนกองปราบเพื่อส่งอายการด้วยไหม
ถ้าเกิดว่าใช่คดีจะเร็ว
แล้วน่าจะมีคนติดคุกไม่เกินต้นปีหน้า

ซึ่งดูจากแนวโน้มคดีที่ปปชมีคำสั่งครั้งนี้เนี่ย
ก็คาดเดาว่าน่าจะเป็นในแนวทางเดียวกันนะคะ
ตอนนี้นะครับพนักงานสอบสวนที่จะดูสำนวนของพลตำรวจตรีสุทธิ
ก็จะเป็นตำรวจของบกปป
ส่วนสำนวนคดีครูปรีชากับเจ๊บ้าบิน
ก็จะเป็นของกองบังคับการปราบปราม
และสุดท้ายแล้วหน่วยงานใดจะเป็นผู้รวมสำนวนทั้งหมด
ส่งให้อายการสำนักงานคดีปราบปรามการทุจริตภาคเจ็ด
ก็ต้องขึ้นอยู่กับกองบัญชาการสอบสวนกลางเป็นผู้พิจารณาต่อไป
นี่เป็นขั้นตอนที่ทางอายการสูงสุดเขาเปิดเผยออกมานะครับ
ค่ะ แล้วก็เมื่อช่วงดึกที่ผ่านมาเนี่ยทนายตั้มมีการโพสต์ข่าวนะ
คือหัวข้อข่าวก็คือทนายตั้มโพสต์ท้านายตำรวจสาบาน

แล้วทนายตั้มเขาเขียนแคปชั่นว่ารือคำสาบานจะใกล้เป็นจริง